ไปดูเรื่องราวของพิธีกรรมการไหว้สารตายายที่จังหวัดสุรินทร์กันหน่อย
เขาทำพิธีนี้ขึ้นมาเพราะอะไรเรามีเหตุผลแล้วมีเหตุการณ์ให้ดูค่ะ
นี่ค่ะมากันหมดหมู่บ้านหรือเปล่าเนี่ย
มากันเยอะเลยนะคะบริเวณศาลเจ้าปู่บ้านหนองผือค่ะ
ตำบลช่างปี่อำเภอศรีขอรภูมิจังหวัดสุรินทร์
พ่อแก่แม่เท่าของหมู่บ้านนี้ก็พากันนำเครื่องขาวหวาน
ไม่ว่าจะเป็นไก่ไข่รวมถึงเหล้าขาวอันนี้ขาดไม่ได้ค่ะ
เอามาเส้นไหว้สารเจ้าปู่ประจำหมู่บ้าน
ว่ากันว่าสิ่งนี้เนี่ยเป็นฮี่สิบสองคลองสิบสี่
ก็คือประเพณีอันดีงามของชาวบ้านที่เขาทำสืบทอดกันมายาวนาน
ไปถามคุณลุงนิวัฒนเพ็งศรีอายุห้าสิบแปดปีค่ะ
ท่านเป็นสมาชิกอบตบ้านหนองผือ
ให้ข้อมูลกับทีมข่าวตลอดข่าวประจำจังหวัดสุรินทร์
บอกว่าหลักใหญ่ใจความที่ทำพิธีเส้นไหว้ประจำหมู่บ้านเนี่ย
ก็เพราะว่าอยากจะขอพรจากศาลปู่
ให้ดูแลลูกหลานให้ดูแลชาวบ้านให้อยู่เย็นเป็นสุข
ไม่มีโรคภัยมาเบียดเบียน

ต้องการขอให้ฝนฟ้าตกต้องตามฤดูกาล
ให้มีความอุดมสมบูรณ์เหมือนกับปีที่ผ่านมา

ชาวบ้านเนี่ยขายข้าวได้มากเป็นประวัติการเลยนะคุณ
หลังจากที่ทำพิธีกันเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ
ก็ได้นำไก่ที่ถือว่าเป็นเครื่องเส้นไหว้เนี่ย

การเสี่ยงทายของชาวอีสานนี่ก็คือเสี่ยงทายดูที่คางไก่
เออคางไก่แกะออกมาลอกออกมา
คางไก่เวลาต้มมันจะเนื้อยุ่ยใช่ไหมคะ
พอลอกออกมาปุ๊บคางไก่จะเป็นลักษณะเหมือนคล้ายตัววี
ถ้าโค้งสวยงามเป็นลักษณะตัววีสวยเนี่ยนะคะ

โหฉีดโบท็อกมาป่ะ เออฉีดมาป่ะ

ชาติเลยถ้าคางไก่ออกมาเป็นตัววีสวยงามเนี่ยถือว่า อุดมสมบูรณ์

เออหน้าผมผมก็อยากจะวีเชฟเหมือนกันนะ

ไม่เป็นไรเรื่องของรูปร่างรูปทรงแล้วแต่เขาถือกัน

ซึ่งชาวบ้านเขาก็นำไก่มาไหว้ถึงสิบสองตัว

สุดท้ายก็กลับเอาของไหว้เหล่านั้นไปแจกจ่ายกันไป
เขาว่ากินของไหว้แล้วดีด้วยนะเป็นสิริมงคลนะคะ